คุณผู้ชมครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะไปดูกันหน่อยที่จังหวัดนครปฐมนะครับ
ที่นั่นเขามีพิธีสวดบูชาพระราหูเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล
โอ้โหประชาชนไปกันเนืองแน่นเลยทีเดียวครับ
ที่บอกว่าไปกันเนืองแน่นเนี่ยไม่ใช่มาน้อยนะ
กว่าคนนะครับที่เขามากันที่นี่เลยวัดสว่างอารมณ์
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ อ๋อแน่นจริง
ที่นี่เขาจัดงานบูชาพระราหูขึ้นโดยมีพระครูยะติธรรมานุยุทธ์
หรือว่าหลวงพ่อแป๊ะเกจิอาจารย์เจ้าอาวาสชื่อดัง
มาร่วมประกอบพิธีสวดบูชานพะเคราะห์เพื่อความเป็นสิริมงคล
ตามความเชื่อแบบโบราณค่ะเป็นรูปพระราหู
เขาเชื่อกันไงว่าได้เกิดปรากฏการณ์พระราหูย้ายราศี
จากราศีกรกฎเนี่ยเข้าสู่ราศีเมทุนก็ทำให้ผู้ที่เกิดในราศีดังกล่าวเนี่ย
เขาเชื่อกันแบบนั้นนะว่าจะได้ทั้งเรื่องของโชคลาภ
แต่ก็จะได้สิ่งที่เลวร้ายในเวลาเดียวกันด้วย
นั่นคือความเชื่อก็ทำให้สาธุชนเนี่ยนะตื่นตัวเป็นอย่างมากเลย
ไปกันเยอะครับไปกันมาไปกันเนี่ยถึง สามพัน คนเลยทีเดียวนะครับ

ช่วงพิธีนะครับผู้ที่เข้ามาร่วมพิธีเนี่ยโอ้โห มากันเยอะ
จริงเขาก็ไปร่วมพิธีกันแบบคึกคักอะนะ
ทีนี้บางคนอาจจะแบบไม่รู้ไงว่าต้องมีพิธีการประกอบพิธียังไง
หรือว่าถ้าเราไม่ได้ไปร่วมงานแล้วเนี่ยเราจะทำได้ไหม
ถูกต้องคือเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเราพูดคุยกับหมอไก่ไป
เรื่องของการที่ราหูเนี่ยย้ายแล้วราศีไหนบ้างที่จะโชคดีดวงดีดวงเฮงปังกันไป
แต่ว่าบางคนเขาบอกว่าราหูย้ายนี่ต้องทำการไหว้ไหมคะ
หรือว่าราศีไหนที่ไหว้ได้ไหว้ไม่ได้อะไรยังไงบ้าง
พวกเราตอบไม่ได้แน่นอนแต่คนที่ตอบได้ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้ว
หมอไก่อาจารย์พอพาทินีคนคุ้นเคยของเรานั่นเอง

สวัสดีค่ะทุกท่านสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ
วันนี้มาเป็นแบบว่าโฟนอินทางโทรศัพท์เลยนะหมอไก่นะ
เพราะว่ามีคำถามมาเยอะมากเลยค่ะ
หลายคนอยากรู้ว่าเราสามารถไหว้ราหูด้วยตัวเองได้หรือเปล่า

คือจริงแล้วเนี่ยการไหว้พระราหูเนี่ยเป็นพิธีโบราณที่เขามีมาตั้งนานแล้ว
แต่ว่าเราอาจจะเพิ่งเคยเห็นผ่านสื่อมาไม่นานนี้
คือเวลาที่การไหว้พระราหูของคนสมัยก่อนเนี่ยค่ะ
คือถ้าสมมติว่าเวลาที่เขาโดนราหูเสวยอายุ
หรือว่าดวงเขามีความเกี่ยวข้องกับพระราหู
เขาก็จะมีการไหว้เพื่อเป็นการเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีนะคะ
ว่าคือพระราหูเนี่ยท่านเป็นเทพอสูร
เพราะฉะนั้นสามารถให้ทั้งคุณได้แล้วก็ให้โทษได้ในเวลาเดียวกัน
ถึงแม้ว่าดวงจะดีมากสมมุติว่าจรมาดีเหมือนชาวราศีเมทุนเนี่ย
แต่อย่างน้อยเนี่ยมันจะติดปัญหาอยู่นิดนึงมันจะติ่งปัญหาอยู่หน่อย
โดยมากปัญหาเนี่ยก็คือในเรื่องของพวกสุขภาพอุบัติเหตุแล้วก็พวกเรื่องของความรัก
แล้วการไหว้ลาหูเนี่ยจะมีสองอย่างก็คือไหว้ที่บ้านก็ได้หรือว่าจะเป็นการไหว้ที่วัดก็ได้ค่ะ
ที่วัดก็ดีหน่อยเพราะเขาเตรียมของให้เรียบร้อย
สะดวกสบายหน่อยแล้วจริงทุกราศีนี่สามารถไหว้ราหูได้ไหมคะ
ทุกราศีสามารถไหว้ได้ค่ะยกเว้นนะยกเว้นคนที่เกิดในวันศุกร์

เพราะว่าคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยเขาเรียกว่ามีดาวราหูเป็นกาลี
มันก็กลายเป็นการบูชาปัญหาไปก็คือไหว้แล้วมีปัญหา
ถ้าอย่างนั้นก็คืองดเว้นไม่ต้องไหว้เลย

คนเกิดวันศุกร์เนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงดีกว่าอ่าอย่าไปไหว้ ค่ะใช่ เท่านั้นค่ะค่ะอืม ค่ะ
แล้วราศีไหนบ้างที่จะโดนราหูทับแล้วจะมีโอกาสเจอเรื่องที่มันไม่ดี

ก็จะมีชาวราศีกันเพราะชาวราศีกันเนี่ยเดิมราหูเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอลิ
แล้วก็จรเข้ามาทับในเรื่องของการงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยการงานเนี่ยก็จะมีปัญหาติดติดขัด
ทำงานแล้วมันไม่สำเร็จสักทีใช้เวลานานหรือว่ามีเรื่องหนักใจ
ในเรื่องของการงานการงานไม่ก้าวหน้านะทำดีไม่ได้ดี
แล้วก็มีเรื่องของการเปลี่ยนงานด้วย
นี่เป็นชาวราศีกันที่จะได้รับผลกระทบนะคะมีอีกไหมคะหมอไก่
อีกราศีหนึ่งนะคะก็คือชาวราศีพฤกษก
ใช่ค่ะชาวราศีพฤกษกเนี่ยเขาเรียกว่ามีเกณฑ์ลาหูค้นทรัพย
อื มอ่าราหูค้น ทรัพย์ยัง ไงคะ
หูค้นทรัพย์เนี่ยหมายถึงว่าดาวราหูเนี่ยเข้าในเรือนการเงิน
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีเกณฑ์แบบว่ามีเงินมากก็จริง
แต่ว่าก็มีเรื่องของค่าใช้จ่ายมากเหมือนกัน
แต่ว่าถ้าสมมติว่าชาวราศีพฤกษกที่วางแผนว่าจะซื้อทรัพย์สินชิ้นใหญ่อยู่แล้วเนี่ย
มันก็จะดีเลยเพราะว่ามันเป็นการแก้เคล็ดไปในตัว ใช่ ค่ะ ค่ะ

ใช่ค่ะแล้วก็มีวิธีแก้เคล็ดง่ายแต่ละราศีกันไปนะคะ
ก็เรียกได้ว่าได้คำตอบได้คำแนะนำพื้นฐานเบื้องต้นแล้วนะคะ
ยังไงขอบคุณหมอไก่มากเลยนะคะที่ร่วมพูดคุยกันวันนี้ค่ะ
สงสัยไงมีคำถามเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับการที่ราหูย้ายมันจะดีไม่ดียังไงกับใครต้องเตรียมตัวยังไงไปไหว้ได้ไหมใครไหว้ไม่ได้บ้าง
วันนี้ไขข้อข้องใจไปให้คุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ